ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีการจะแจ้งข้อหาแอมสายนายเกือบแปดสิบข้อหานะคะ
เรียกว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์คดีอาญาไทยเลย
ทำลายสถิติอีกแล้วนะคะ อืมคือต้องบอกว่าผู้ต้องหาคดีวางยาฆาตกรรมเนี่ย
ก็คือแอมสายนายเนี่ยนะคะจำนวนทั้งหมดเนี่ยคือสิบห้าคดี
มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสิบสี่ศพแล้วก็รอดชีวิตหนึ่งรายเนี่ยค่ะ
สุดเนี่ยก็มีการรายงานจากชุดขี้คลายคดีนะคะบอกว่าตอนนี้
มีการรวบรวมหลักฐานจากหน่วยงานต่างไม่ว่าจะเป็นเส้นทางการเงิน
หรือผลนิติวิทยาศาสตร์ก็ต้องบอกว่าเริ่มมีความชัดเจนของคดีความมากขึ้นค่ะ
หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการแจ้งข้อหานะคะแอมเพิ่มเติมคดีละสามถึงห้าข้อหา
รวมก็คือเกือบจะแปดสิบข้อหาเนี่ยค่ะ
เรื่องต้นตามหลักฐานที่ชัดเจนแล้วก็จะมีการทยอยแจ้งสี่สิบข้อหาก่อน
ภายในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนที่เหลือยังรอหลักฐานในส่วนอื่น
แล้วก็จะมีการแจ้งภายหลังอีกเกือบสี่สิบข้อหาค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแอมเองเขาถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตองไว้ก่อน
ปลอมแปลงแล้วก็ทำลายเอกสารหลักฐาน
ซึ่งตำรวจเองเขาเตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มคือมาตราสองสาม

และการปลอมปนนั้นน่าจะเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่สุขภาพ
จำหน่ายหรือเสนอขาย
สิ่งเช่นว่านั้นเป็นบุคคลเสพหรือใช้
อันนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือปรับไม่เกินหกหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
แล้วก็จะมีมาตราสองแปดเก้าวงเล็บหก
ฆ่าผู้อื่นเพื่อตระเตรียมการ
และเพื่อความสะดวกในการที่จะกระทำความผิดอย่างอื่น
อันนี้ต้องระวังโทษประหารชีวิต

ฆ่าผู้อื่นเพื่อจะเอาหรือเอาไว้
ซึ่งผลประโยชน์อันเกิดแต่การที่ตนได้กระทำความผิดอื่น
เพื่อปกปิดความผิดอื่นของตน
หรือเพื่อหลีกเลี่ยงให้พ้นอาญาในความผิดอื่น

อันนี้ก็ต้องระวังโทษประหารชีวิต
แล้วก็ยังมีมาตราสามสามเก้าค่ะ
ผู้ใดลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็น
ผู้นั้นกระทำความผิดฐานชิงทรัพย์
ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ห้าปีถึงสิบปี
และปรับตั้งแต่หนึ่งแสนบาทถึงสองแสนบาท
และความผิดตามพรบวัตถุอันตราย

เพราะจริงเขาก็จะมีข้อหาอีกแบบ
อีกเยอะมาก ด้วยความที่มัน มันมีหลายคดีพอแต่ละคดีก็มีหลาย ๆ ข้อหารวมเข้าไป เรียกว่า เม็ดเลย
ทั้งหมดแล้วก็เลยเกือบจะแปดสิบข้อหา
คือเขาเก็บตรงไหนได้เข้าอันไหนเขาเก็บหมดเลยจริงนะในเคสนี้
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา